ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณริมแม่น้ำโขง
โดยเฉพาะที่บริเวณสถานีเรือหนองคาย
ได้มีประชาชนทยอยเดินทางเข้าพื้นที่จัดงานอย่างต่อเนื่อง
โดยส่วนใหญ่จะพากันแต่งชุดโทนสีขาว
มีการเตรียมดอกไม้ร่วมโปรยทานมาร่วมพิธีด้วย
ระหว่างที่รอขบวนอันเชิญเท่าอัฐิ
หลวงพระคูณปริสุทธโธที่จะเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น
มาถึงยังบริเวณพิธีลอยอังคารจังหวัดหนองคาย
โดยประชาชนได้พากันถ่ายรูปกับแท่นวางกล่องบรรจุอัฐิ

นอกจากนี้ยังมีการตั้งโรงทานอาหารน้ำเครื่องดื่ม
บริการประชาชนตลอดแนวซ้ายขวา

โดยเฉพาะเรือล๑หกเก้าหรือว่าเรือลาดตะเวน๑หกเก้า
ได้มีการประดับตกแต่งด้วยผ้าขาวรอบลำเรือ
พร้อมทั้งประดับประดาด้วยผ้าขาวราวบันไดทางลงเรือจากตลิ่งด้วย